ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองไหม
ที่บางประกงค่ะตำรวจภูทรบางประกงไปสกัดจับรถตำรวจ
ทำไมตำรวจสกัดจับรถตำรวจเพราะมันเป็นรถตำรวจปลอมคุณผู้ชมค่ะ
พอจับมาได้คนในรถก็บอกว่าอุ้ยไม่ใช่รถเขายืมรถเพื่อนมา
แล้วถามว่าจะไปไหนจะเข้ากรุงเทพไปร่วมชุมนุม
นี่กรุงเทพมีชุมนุมอะไรกัน เออ นั่นสิครับ
ตำรวจภูทรบางประกงจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะแถลงผล การสกัดจับรถตำรวจปลอมนะคะ
ติดสัญญาณไฟไซเรนที่หลังคาด้วย แล้วก็มีตราโล่สำนักงานตำรวจแห่งชาติติดอยู่ข้างประตูแบบนี้เลยนะคะ
แถมยังมีวิทยุสื่อสารอีกสองเครื่องค่ะก็ยึดมาหมดเลย
จับผู้ต้องหาได้สี่คนคือนายวันเฉลิมกุลเสนอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นแก่นำคนเสื้อแดงเมืองพัทยา นายสุนทรหมั่นมีอายุ สามสิบแปด ปี
นายสมมาตรคงทองอายุ สามสิบแปด ปี แล้วก็นายจูชาวพม่าอายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะ
ทั้งหมดถูกตั้งข้อหาร่วมกันปลอมและใช้เอกสารราชการปลอม
ติดเครื่องหมายราชการโดยไม่ได้รับอนุญาตและขับรถในทางเดินรถ
ใช้สัญญาณไซเรนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
คือตำรวจสันติบาลเนี่ยเขาแจ้งประสานตำรวจภูทรบางประกงมาบอกว่า
ช่วยสกัดจับรถยนต์ที่มีลักษณะคล้ายรถยนต์ที่ใช้ในราชการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้หน่อย
ตอนนี้เนี่ยรถคันนั้นใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์วิ่งมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพอยู่
และจอดแวะที่จุดพักรถตำรวจก็เลยเข้าไปตรวจสอบเลยแล้วก็เจอผู้ต้องหาทั้งสี่คนค่ะ
ตรวจสอบทะเบียนตราโล่แล้วก็พบว่าเป็นหมายเลขที่ได้รับอนุญาตให้ใช้งานในสำนักงานตำรวจแห่งชาติจริงๆ
แต่มันเป็นหมายเลขทะเบียนของรถจักรยานยนต์ไม่ใช่รถยนต์ค่ะ
ซึ่งใช้ในงานสังกัดตำรวจภูทรภาคสี่
พอเอาหมายเลขตัวถังรถมาตรวจสอบก็รู้เลยว่าอ้าวรถคันนี้ไม่ใช่รถที่ได้รับอนุญาตจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ผู้ต้องหาทั้งสี่คนก็สารภาพนะคะบอกว่า รถคันนี้เขายืมมาจากเพื่อน
จะเดินทางไปร่วมชุมนุมที่กรุงเทพค่ะแต่ถูกเจ้าหน้าที่จับตัวได้ซะก่อน
นอกจากนี้ยังพบด้วยว่าสองในสี่ผู้ต้องหาเนี่ยเป็นตำรวจอาสาในพื้นที่จังหวัดชลบุรีด้วยนะ
ตำรวจเลยต้องเร่งสืบสวนขยายผลเลยนะคะว่ารถคันนี้เป็นของใครเพื่อนที่ว่าเนี่ยคนไหน
เพราะว่าอาจจะต้องมีการดำเนินคดีข้อหาอื่นเพิ่มเติมด้วยเพราะว่าเป็นอาสาตำรวจอะ
อาสาตำรวจก็คือคนทั่วไปที่ไปอาสาช่วยงานตำรวจเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าคุณสามารถเอารถมาปลอมเป็นแบบนี้
แล้วก็ขับไปไหนมาไหนติดไซเรนแบบนี้ได้หรือเปล่า นั่นสิครับนะฮะ